เหตุการณ์นี้วัยรุ่นเขาไปเที่ยวกันมาเสร็จแล้ว
พอร้านเลิกกำลังจะกลับบ้าน
ไปเจอคู่อริระหว่างทาง
หลังจากนั้นชกต่อยกันนัวแล้วมันมีมีดตกอยู่เล่มหนึ่ง
ฝั่งคนที่เขากำลังถูกทำร้ายร่างกายคว้ามีดเสร็จแล้วก็แทงออกไปครับ
มีคนโดนแทงทั้งเจ็บและตายดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
รังสิตโหดจัด

คุณผู้ชมครับชมพู่ครับพอจะเห็นอยู่นะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้เห็นอยู่ตรงไกลนะฮะ
หน้าสารพระภูมิวัยรุ่นตีกันครับ
เมื่อคืนนี้มีวัยรุ่นไล่ตีไล่ต่อยกันแล้วก็เอามีดแทงกันครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณปากทางเข้าโรงแรมแห่งหนึ่ง

ตำรวจมาถึงเนี่ยพอเคลียร์จุดเกิดเหตุได้แล้ว
ปรากฏว่าพบศพนายพงพันธ์อายุยี่สิบปี
เรียนอยู่ปีสามมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง

สภาพศพโดนแทงเข้าที่ชายโครงซ้ายหนึ่งแผล

ทราบชื่อคือนายกษิดิตอายุ
อีกคนหนึ่งคือนายทามอายุยี่สิบเอ็ดเช่นเดียวกัน
ได้รับบาดเจ็บนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาล

พบมีดหัวตัดยาวประมาณสักหนึ่งฟุตตกอยู่ใกล้

น่าจะเป็นมีดของกลางที่คนก่อเหตุเนี่ยใช้แทงค่ะ
สอบถามนายภูรินอายุสิบเก้าปีเป็นเพื่อนผู้ตาย
บอกว่ากลุ่มของพวกเขามากันสี่คน
ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันครับ
มาถึงที่เกิดเหตุไปเจอกับคู่อาริ

แล้วก็เกิดเหตุวางหมัดวางมวยชุลมุนต่อยกันขึ้น
ยอมรับว่ากลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
เคยมีเรื่องหมางใจกันมานานแล้ว
สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเองเนี่ยแหมก็แผลยังไม่ตกสะเก็ดเลยครับ
กลุ่มที่ก่อเหตุเคยมารุมทำร้ายผู้ตาย

สาเหตุจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ได้นะครับ
ไม่ถูกกันมาก่อนแล้วก็เพิ่งจะตีกันไปไม่นานด้วยนะครับ

เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างชื่อว่านายวิทยาครับบอกว่า
ขี่รถมาเห็นคนทะเลาะกัน
จังหวะนั้นมีคนโดนแทงรีบเข้าไปช่วย
แล้วก็ตะโกนบอกว่าตำรวจมาแล้วไม่เห็นเหรอ อา
ฝั่งคนที่ก่อเหตุก็เลยพากันหนีแตกกระเจิงไปเลยนะครับ ค่ะ
คาดว่าคนก่อเหตุน่าจะมีประมาณสัก สามถึงสี่ คนน่ะพอตะโกนบอกเสร็จปั๊บเขาก็วิ่งกันไปคนละทิศคนละทางนี่คือพยานที่
เหตุการณ์เล่าให้ฟัง หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงครับตำรวจสภคลองหลวงที่ปทุมธานีไปรวบตัวฝั่งคนก่อเหตุได้นะครับ
นายคณิตกรอายุ ยี่สิบเอ็ด นายอนุสรณ์อายุ ยี่สิบเอ็ด และนายอภิสิทธิ์อายุ ยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกัน
คนนี้อายุเท่ากันหมดเลยครับมีทั้งคนที่กำลังเรียนอยู่
และบางคนไม่ได้เรียนแล้วก็มีนะครับ
คุมตัวได้ครับไปคุมตัวได้ที่ไหนแถวแถวหอพักแถวนู้นเลยครับ
สายใต้ ปิ่นเกล้าตลิ่งชันย่านนั้น แล้วก็พาตัวมาสอบปากคำ
ผู้ก่อเหตุให้การอ้างว่าตอนแรกนัดเพื่อนมีประมาณสักสิบกว่าคน
ไปกินเลี้ยงสังสรรค์พอร้านปิดแล้วเพื่อนก็แยกย้ายกันกลับ
เขาสามคนเนี่ยเดินทางกลับด้วยกัน จะกลับหอพัก
ย่านปิ่นเกล้าตลิ่งชันแถวแถวสายใต้
จังหวะนั้นไปเจอกลุ่มผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์มาพอดี
แล้วจำได้ว่าอ้าวไอ้นี่คู่อรินี่นะไม่ถูกกัน

จำหน้าได้ครับแล้วก็มีเรื่องกันชกต่อยกัน
ในจังหวะนั้นนายคณิตกรเนี่ย ฝั่งที่ถูกคุมตัวมาสอบปากคำ
คนนี้คือคนที่ใช้มีดแทงนะครับ
นายคณิตกรอ้างว่าเขาถูกล็อกคอแล้วถูกต่อยจนล้มและถูกกระทืบซ้ำ
จังหวะชุลมุนนั้นตาเหลือไปเห็นมีดตกอยู่
ไม่รู้หรอกว่ามีดของใครฝ่ายไหนไม่รู้ทำตกอยู่
เอื้อมมือไปหยิบมีดคว้ามีดมาได้
ก็แทงไปข้างหน้าแทงไป สามถึงสี่ ครั้ง

ไม่รู้ได้ว่าแทงไปโดนใครก็แทงแทงออกไปก่อน
เพราะผมกำลังโดนต่อยโดนล็อกคอโดนรุมกระทืบอยู่

พวกเขาแม้จะอยู่แถวย่านปิ่นเกล้า
มาไกลข้ามฝั่งมาแถวย่านรังสิต
ต้องการแค่จะมาเจอเพื่อนมาดื่มสังสรรค์
ไม่ได้ว่าจะข้ามฝั่งมาเพื่อจงใจจะมาหาเรื่องแต่อย่างใด
ส่วนเรื่องที่เคยหมางใจกันมาก่อนนั้น

มีผู้ใหญ่โทรเคลียร์โทรคุยให้แล้ว
ก็คิดว่าจากเหตุการณ์ครั้งนู้นเนี่ยมันน่าจะจบกันไปแล้ว
สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องขึ้นแบบนี้อีกครับ
ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งหมดเพิ่มเติมนะฮะ
ก่อนที่จะแจ้งข้อกล่าวหาและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เป็นเยาวชนทั้งหมดด้วยถูกจับมาติดคุกติดตารางหมดอนาคตนะคะส่วน